หัวหน้าครับขอแลกกะเว้นหน่อย
คือที่ผมทำตัวอย่างให้ดูปรากฏว่า
ลูกจ้างโรงแรมขอแลกเวรบอกมีธุระ
ที่ไหนได้ก็อาศัยการแลกเวรนี่แหละมาเข้ากลางคืน
แล้วก็ขโมยเงินไปสี่แสนบาทได้ครับ อ๋อมองกล้องอ่
พี่คนเข้ามาทับแฟ้มเลยแล้วเอาสมุดทับไปเลย กล้องวันกล้องบันทึกกล้องวงจรปิดจับ
พเลยชัดเป๊ะนี่ฮะ โอ้โหนี่ครับพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่งอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท กำลัง นี่ ค่ะ
นับเงินค่าที่พักอยู่ในลิ้นชักตรงเคาน์เตอร์ตามปกติเป็นช่วงเปลี่ยนกะเข้างานพอดีครับจู่ๆพนักงานคนนี้นำเงินใส่ถุงพลาสติกแล้วซ่อนเอาไว้เข้าแฟ้มไว้แล้วเอากลับบ้านครับเหตุเกิด หกโมง หกโมงเช้าของวันที่สิบสี่ธันวาคม
นายสมภพนุษย์เอี่ยมอายุสี่สิบปีหัวหน้าพนักงานต้อนรับของโรงแรมเล่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานต้อนรับคือนางสาวประพาพรเอี่ยมจุ้ยอายุสี่สิบสามปี
ได้เงินไป สามแสนแปดหมื่น บาทครับเข้าทำงานได้สองเดือน
รับผิดชอบเรื่องบัญชีโดยตรงนะครับเธอไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอก
แต่ในวันเกิดเหตุเธอขอเปลี่ยนกะนะครับจากเช้ามาเป็นกะดึก
พอมีธุระด่วนนะบอกมีธุระด่วนขอเปลี่ยนกะหน่อย
พอช่วงเปลี่ยนกะนั่นแหละกำลังนับเงินใช่ไหมพยายามซ่อนเงินครับ
แล้วมีพนักงานกะเช้าเริ่มทำงานก็รีบนำเงินเข้าแฟ้มแล้วยัดใส่กระเป๋า
แล้วหาจังหวะเดินหนีไปเลย น่าจะนำเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์ครับ
ทราบว่าเธอติดพนัน สำหรับเงินที่ได้มาจำนวนมาก
จากผู้บริหารโรงแรมเขายังไม่มีเวลาเข้ามาเคลียร์ยอด
เกือบเดือนแล้วเกือบเดือนเงินก็เยอะเนี่ยปกติต้องเคลียร์ทุกเจ็ดวัน
เคลียร์ทีเจ็ดวันเคลียร์ทีหลังเกิดเหตุผู้บริหารก็ได้โทรไปทวงเงินจากนางสาวประภาพร
ก็ยอมรับตรงว่าเอาเงินไปจริงนั่นแหละเดี๋ยวจะเข้ามาเคลียร์ให้
แต่ก็หายไปตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วทางรีสอร์ทหรือทางที่พักเนี่ย
ก็แจ้งความไว้แล้วที่สพสันคบุรีครับ